สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาพบกับคุณผู้ชมในวันอนามัยโลกนะคะ
พยาบาลสาวอย่างดาววันหยุดก็ต้องทำงานเหมือนเดิม
เพราะว่าคนป่วยเขาก็ไม่ได้หยุดด้วยนะคะเกิดขึ้นทุกวันโดยเฉพาะช่วงนี้อากาศร้อนด้วย
พายุฤดูร้อนเข้ามาด้วยร่างกายอาจจะปรับไม่ทันนะคะ
เข้าโรงพยาบาลกันเยอะเลยนะคะคุณผู้ชมน่าจะเห็นว่าช่วงนี้นะคะ
ระวังเลยนะพายุฤดูร้อนลมหนาวกลับมาจากประเทศจีนค่ะ
ปกคลุมทางตอนบนของประเทศไทยและทางตอนบนของประเทศไทยมีความร้อนและความชื้นอยู่แล้ว
ปะทะกันแบบนี้ค่ะกลายเป็นฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่าลูกเห็บตกได้นะ
หรือว่าที่เรียกว่าพายุฤดูร้อนวันนี้ค่ะจะต้องเฝ้าระมัดระวังหลายพื้นที่ด้วยกันเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่หนักเลยนะคะ
เกือบทั้งภาคเลยรวมถึงภาคตะวันออกด้วย
ระวังพายุฤดูร้อนไปจนถึงวันไหนไปจนถึงสุดสัปดาห์เลยค่ะคุณผู้ชม